ท่านผู้ชมครับเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาครับ
มีข่าวใหญ่เกิดขึ้นที่พัทยาจังหวัดชนบุรี
เป็นโรงแรมแห่งหนึ่งย่านพัทยาใต้นะครับ
หรือว่าการมีเพศสัมพันธ์แบบหมู่
แล้วก็แลกเปลี่ยนคู่นอนกันนะครับ
นี่ฮะเป็นภาพช่วงที่เจ้าหน้าที่เข้าไปแบบนี้
นะครับเจ้าหน้าที่ห้าหน่วยงานนะครับที่สนที่กำลังกันนะครับทั้งตำรวจทหารฝ่ายปกครองนะครับ
จุดที่เข้าไปก็คือโรงแรมบ้านทิวลิปตั้งอยู่ที่พัทยาใต้

โรงแรมแห่งนี้สูงสี่ชั้นนะครับมีห้องพักสามสิบกว่าห้อง
ชั้นล่างนี่ถูกแบ่งออกเป็นสามโซนนะครับมีสระว่ายน้ำเคาน์เตอร์บาร์นะครับ
เข้าไปก็เจอโอ้โหนักท่องเที่ยวนะครับที่เป็นคู่รักชายหญิงหลายสัญชาติเลย
สหรัฐแคนาดาจีนมาเลเซียสิงคโปร์เยอรมันไทยด้วยกัมพูชาอินเดียยูเครน จำนวนสิบกว่าคู่ โอ้โห
ในจำนวนนี้เป็นคนไทยที่เป็นผู้หญิงห้าคนผู้ชายสามคนทั้งหมดนี่เปลือยกายล่อนจ้อนเลยครับ
ตอนที่เข้าไปถึงนี่กำลังแบบมีเพศสัมพันธ์กันอยู่เลยนะ ใช่ เจอพนักงานโรงแรมที่คอยทำหน้าที่ให้บริการสามคน กำลัง featuring เลย
มีถุงยางอนามัยเจลหล่อลื่นยาปลุกเซ็กนะครับ ทั้งที่ถุงยางอนามัยนี่แบบใช้แล้วไม่ยังไม่ใช้นี่ก็เยอะแยะไปหมดนะครับ
ห้องพักหมายเลขสี่ศูนย์สองนะครับ
มีนายเซิ่งฉายหยางอายุห้าสิบสามปีเป็นชาวจีนแสดงตัวเป็นเจ้าของกิจการ
ก็เลยถูกควบคุมตัวไปดำเนินคดี นายอำเภอบังละมุงบอกว่าการจับกลุ่มในครั้งนี้
ก็สืบเนื่องจากมีการร้องเรียนว่าสถานที่แห่งนี้มีการลักลอบจัดปาร์ตี้สวิงกิ้งกัน
มีพฤติกรรมร่วมเพศแบบแลกเปลี่ยนคู่นอนขั้นตอนการเข้าร่วมกิจกรรมของคนพวกนี้
ก็คือจะสมัครสมาชิกผ่านเว็บไซต์กันก่อนนะครับโดยผู้จะมาร่วมปาร์ตี้ในครั้งนี้
ต้องเป็นคู่ชายหญิงมีค่าใช้จ่ายคืนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อหนึ่งคน
ทางพันธุ์ตำรวจเอกอภิชัยกรอบเพชรภูมิกับการสพเมืองพัทยาบอกว่า
หลังจากเข้าจับกลุ่มได้นะครับก็แจ้งข้อกล่าวหากับนายเซิ่งฉายหยาง
ที่เป็นเจ้าของกิจการในข้อหาประกอบธุรกิจโรงแรมโดยไม่รับอนุญาต
แล้วก็ร่วมเป็นสนองร่วมกันเป็นผู้สนองความไคร้ของผู้อื่น
เป็นธุระจัดหาชักพาไปเพื่อการอนาจารย์ ชายหรือหญิงแม้ผู้นั้นจะยินยอมหรือไม่ก็ตาม
ส่วนพนักงานโรงแรมอีกสามคนก็ถูกแจ้งข้อหาฐานผู้
เป็นผู้ให้การสนับสนุนนะครับเกี่ยวกับเรื่องการเป็นธุระจัดหา

เพื่ออนาจารย์แม้ว่าชายหญิงนั้นจะยินยอมหรือไม่ก็ตาม
ส่วนผู้มาร่วมปาร์ตี้สวิงกิ้งยี่สิบแปดคน
ตำรวจบอกว่าดำเนินคดีได้หนึ่งคนก็คือตรวจปัสสาวะแล้วเจอสารเสพติดนะครับ
เป็นชาวฟิลิปปินส์แล้วก็ถือหนังสือเดินทางที่หมดอายุด้วยนะครับ
ส่วนที่เหลือเนี่ยเขาไม่ถือว่ามีความผิดไงอืมอ่า
เนื่องจากอายุก็เกินเยาวชนแล้วนะฮะแล้วก็เขาก็ถือว่าเป็นความยินยอมพร้อมใจ
ผู้ที่มา ประกอบกิจกรรมปาร์ตี้ครั้งนี้เนี่ยปาร์ตี้ swinging เนี่ย
เราได้ทำการตรวจสอบปัสสาวะนะครับ ตรวจปัสสาวะเนี่ยก็พบ หนึ่งคน
เป็นชาวฟิลิปปินส์ แล้วก็ได้ตรวจสอบประวัติ ไปด้วย
นะครับแล้วก็ได้ตรวจสอบหนังสือเดินทางการเข้ามาในประเทศไทยเนี่ย
ก็ปรากฏว่ามี overstay หนึ่งคนครับ แต่ในส่วนอื่นเนี่ยเมื่ออายุเกิน
เขาก็ไม่มีความผิดตามกฎหมายนะครับ ก็เลยคือปล่อย ก็สอบปากคำไว้นะครับ แล้วก็ทำประวัติไว้
เดี๋ยวทางตำรวจเขาจะเสนอเรื่องไปยังนายอำเภอบังละมุงให้สั่งปิดกิจการโรงแรมเลยนะฮะ
เพราะว่าฝ่าฝืนเรื่องพรบโรงแรมอะไรพวกนี้แบบผิดกฎหมายหมดเลยนะครับ
สารวัตรตำรวจท่องเที่ยวเมืองพัทยาพันตำรวจโทปิยพงศ์เอ็นสารนะครับ
ซึ่งเปิดที่ต่างประเทศนะฮะเว็บไซต์นี้ไม่สามารถเข้าจากไทยได้
ส่วนคนไทยที่มาก็รู้มาจากการแนะนำแบบปากต่อปาก
เสียค่าบริการมาคืนละ๑๕๐๐ต่อคนนะครับ

ใครต้องการพักค้างทางโรงแรมก็จะจัดห้องพักไว้บริการ

จากการตรวจสอบทั้งหมดเป็นคู่รักกัน
ไม่มีการซื้อขายบริการทางเพศ

แต่คุณก็ต้องไปมีรสนิยมอะไรแบบไหนของคุณ

ที่แห่งนี้มันเปิดแบบผิดกฎหมายไง
แล้วก็รับเหมือนกับเป็นในหน้าจัดหาเป็นธุระ
รับเงินมาแล้วก็จัดให้คุณมาร่วมกิจกรรม